รถกระบะไปเสยท้ายรถบรรทุก๑๐ล้อที่เขาจอดเสียไว้
อยู่ริมถนนแถวกาญจนาพิเศษ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสามคนครับ
เวลาสามทุ่มที่ผ่านมานะฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวเหมือนกัน
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตคารถเลยนะครับ
ตำรวจโรงพักบางชันก็เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนี้
รถกระบะพุ่งชนท้ายรถบรรทุก๑๐ล้อ
บนถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาพิเศษ
่งหน้าลาดกระบังฝั่งตรงข้ามวัดลาดบัวขาว

ในที่เกิดเหตุสภาพด้านหน้ารถกระบะพังยับเยิน
ภายในรถฝั่งซ้ายข้างคนขับเนี่ยนะครับ

พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายไม่ทราบชื่อ

แล้วก็เสียชีวิตคาเบาะที่นั่ง

ก็ติดอยู่ในรถอีกสามคนนะครับ
สอบสวนนายอนุชามั่นประเสริฐคนขับรถบรรทุก๑๐ล้อ
ให้การครับว่าตัวเองขับรถบรรทุกสิบล้อมาจากโรงขยะย่านอ่อนนุษย์
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุระบบเกียร์รถมีปัญหา
ก็เลยต้องนำรถบรรทุกสิบล้อจอดข้างทางแล้วก็ติดเครื่องยนต์ไว้
พร้อมทั้งมีการเปิดไฟฉุกเฉินปิ๊กปอกปิ๊กปอกไว้แล้วนะ
ที่ตัวเองจะนั่งแท็กซี่ไปตามช่างมา
แต่เมื่อกลับมาถึงที่รถพบว่ามีรถกระบะพุ่งชนท้าย
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนคล้องคลวนคลางอยู่นะครับ
ตัวเองก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แต่ไม่ทันการเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคน
เรื่องต้นตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาฝ่ายใดนะครับ
ต้องรอสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้ง
แต่คาดว่าคนขับรถกระบะอาจจะหลับใน
เพราะไม่พบรอยเบรกก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อครับ